ถ้าเกิดเหลือตังค์อยู่ยี่สิบบาทกำเงินยี่สิบบาทไปร้านร้านนี้เลย

และข้าวผัดกระเพราในปริมาณที่จุใจ

มีเงินยี่สิบบาทก็อิ่มได้ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสูตรยาจีนป้ายา
ตั้งอยู่ริมถนนสายชานกอไผ่นะคะ
อยู่บึงต้นชันหมู่ที่สี่ตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง

ร้านแห่งนี้เขามีสองเมนูเด็ดราคาประหยัดที่ขายในราคาเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นคุณ
ได้แก่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกสูตรหมูหยับยาจีน

แล้วก็มีผัดกระเพราหมูไก่สุดอร่อยมีสองเมนูแต่รับรองอร่อยแน่นอน

ทีมงานตลอดข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปไปสอบถามเจ้าของร้านชื่อว่าคุณกัลยาใยอ่อนหรือว่าป้ายานะคะ
ยาอายุห้าสิบเก้าปีก็บอกสาเหตุว่าทำไมถึงขายราคาอาหารถูกขนาดนี้
ป้ายาเล่าให้ฟังบอกว่าอยากให้ลูกค้าได้ทานข้าวอร่อย
ในราคาประหยัดนั่นเอง
แถมได้ปริมาณที่มันเหมาะสมด้วยนะคุณ
ก็เริ่มขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผัดกะเพรามาเนี่ยนะเนื่องจากว่าเป็นเมนูที่ทำงานแบบขายได้ไว
คุณนึกออกไหมก๋วยเตี๋ยวเอยผัดกะเพราก็คือมีอยู่สองอย่าง
ไม่ได้มีมากมายแต่ว่ามันทำได้ไวขายได้ง่าย
เริ่มเดิมทีขายเพียงแค่สิบบาท

คุณดูสิสิบบาทขายได้ไงนะ
แต่ว่าพอช่วงนี้ของแพงขึ้นอย่างที่บอกไปราคาหมูขึ้นมา
ราคาไก่ขึ้นมายังไงบ้างก็เลยปรับเป็นยี่สิบบาท
เฮ้ยแล้วดูสิก๋วยเตี๋ยวเขาก็น่ากิน

ใช่ไหมคะชามก็คืออิ่มแหละ
แต่ถ้าไม่อิ่มคุณสองชามก็ได้สี่สิบบาทเองอะ

เอาข้าวผัดกะเพรา เกาเหลา เออแล้วก็
เกาเหลามาอีกชามหนึ่งเกาเหลาน้ำตก

โอ้โหยกสด กินอย่างนี้เอาเยี่ยงเลย

ว่าลูกค้าแบบให้การตอบรับดีเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลงถึงแม้จะขึ้นมาเป็นยี่สิบบาทก็ตาม
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ติดใจในรสชาติ
แล้วก็ปริมาณแล้วก็ราคาที่แบบมันสบายกระเป๋าอะค่ะคุณ

แต่ร้านนี้เขาเลือกใช้เนื้อสัตว์ที่ดี

เพื่อให้ลูกค้าได้อิ่มอร่อยไปกับก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ข้าวกะเพราในราคายี่สิบบาทค่ะคุณ
ใจว่าร้านนี้เขามีไข่ดาวด้วยไหม เออ ถ้าสั่งก็จ่ายเพิ่มแต่ว่า ถ้าเกิดว่าราคาแค่ผัดกะเพราอย่างเดียวเนี่ยก็ยี่สิบบาท ก็สั่งกันได้แล้วแต่ความชื่นชอบนะคะแต่ถ้าไปซื้อหมู เออ
ที่ตลาดตลอดของเราก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ดีครับ นะดีเช็คราคาแบบนี้ทุกวันจะได้ซื้อหากันอย่างสบายใจอะ